เอาล่ะไปดูนะครับที่ผมโปรยเอาไว้
หนุ่มใหญ่สายเปย์มาอีกคนนึงแล้ว
โดนช่างเสริมสวยหลอกให้รักนะครับ
แล้วก็ให้เงินเขาไปกว่าสามล้านบาท
ตอนนี้ตัวเองลำบากเหลือเกินนะฮะ
นายสันทัศน์ทองอบอุ่นอายุหกสิบปีครับ
ท่านเป็นชาวตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเล่าพฤติการของผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีอาชีพนะเสริมสวยคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วจนมอบความจริง
แต่ผู้หญิงคนนี้มาหลอกมาลวงพี่เขา
ทำให้สูญเงินไปเกือบสามล้านบาท
ทรัพย์สินมีอะไรบ้างซื้อบ้านเอื้ออาทร
ให้ทำร้านเสริมสวยนี่นี่โอ้โหดูดูเป็น
ดูรายการดูรายการโอ้โห ครับ
พอออกรถมาแล้วเธอก็เอารถไปจำนำ
แล้วก็เอายังเอาเครื่องมือทำมาหากิน
ที่ดินอีกแปลงหนึ่งเอาไปจำนองได้มาล้านหนึ่ง
รวมแล้วสิ่งที่ให้ไปเกือบสามล้าน
เป็นหนี้สินทั้งนั้นนะครับคือได้มาแล้ว
เธอก็เอาไปจำนำจำนองไงนะฮะปัจจุบันหายไปแล้ว
หนี้ไว้ก้อนใหญ่เลยนี่นะฮะ
เป็นสิ่งที่ทำให้นายสันทัศน์วันนี้พี่เขาต้องเข้าแจ้งความ
กับตำรวจนะครับแล้วก็ตำรวจแนะนำให้เอา

ความช่วยเหลือที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ประชาชนจังหวัดสะแก้วเพื่อให้ช่วยฟ้องแพ่ง
เรียกเอาทรัพย์สินคืนมานะครับ
จะได้เก็บไว้เลี้ยงชีพในยามแก่ชราครับ
หนักเลย ต้องรับผิดชอบทั้งหมด เรียกร้องขอความยุติธรรมด้วยว่าคุณน่ะมา
รับผิดชอบช่วยผมหน่อยหาเงินมาคืนผมบ้าง
เพื่อให้ผมอะมีอาชีพมีมีเครื่องไม้เครื่องมือออกไปทำมาหากินทุกวันนี้
ผมก็ไปไกลไม่ได้มีซาเล้งอะเนอะผมเนี่ย
เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็หากินไปวัน
วันแล้วขายของก็ไม่ค่อยได้ครับรถเสียมั่งไฟก็โดนตัดไปสองรอบ
แล้วผมก็ไม่มีตังค์เลย โอ้หมดเลยเหรอคุณณัฐพงศ์ ฟังแล้วเห็นใจจริงๆอ้าวแล้วเมื่อก่อนนี้ทำไมมีตังค์อะ
เมื่อก่อนไปทำงานต่างประเทศ

ไปมาครึ่งชีวิตเลยนะไปมาหลายประเทศ
นี่ฮะขยันเก็บตังค์นะครับ

คือจริงเคยมีภรรยามาแล้วสามคน

คนที่สองเนี่ยเจ็ดปีนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยพี่เขาก็ดูแลอย่างดี

แต่ก็มีเรื่องมีราวอันต้องเลิกกันไปแหละนะครับ
จนกระทั่งมาเจอสาวเสริมสวยคนนี้
กะว่าจะลงหลักปรักฐานกับผู้หญิงคนนี้นะครับ

ตอนที่คบกันก็เป็นคนใช้เงินเก่ง
ขอเงินทีก็เป็นหลักหมื่นนะครับ

จนกระทั่งหนี้ก้อนโตเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เลิกกับพี่เขานะครับไปมีแฟนใหม่
ตอนนี้พี่เขาต้องใช้หนี้เป็นทุกข์เหลือเกินครับ
ดูบัญชีหางว่าวสิครับนี่ที่ทำเอาไว้ฮะ